การหายตัวไปของน้องต่อนะตอนนี้ยังไม่เจอน้องต่อคุณผู้ชม
เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายจากบ้านที่นครปฐมไป
แต่ยิ่งสืบสาวราวเรื่องไป ทั้งพุทธ ทั้งลุงแจ้
มีความผิดแล้วคุณผู้ชมอย่างที่บอกคือ
ตัวพุทธเนี่ยคนเป็นพ่อก็เป็นธุระจัดหาแล้วก็ค้าประเวณีคือ
ให้นิ่มอะเหมือนขายบริการนิ่มกับลุงแจ้ส่วนลุงแจ้โดนคดีพรากผู้เยาว์

ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศ
ตอนที่นิ่มแม่ของน้องต่อเนี่ยเตรียมของใช้ให้กับ พุทธ
ซึ่งเป็นพ่อน้องต่อเพราะว่ากำลังจะโดนส่งตัวฝากขังครับ
นิ่มยอมรับว่าเรื่องชายเสื้อเหลืองที่เข้ามาอุ้มลูกที่เธอบอกตอนแรกเธอโกหกนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเอาลูกเธอไปเพราะตอนนั้นเธอยังหลับอยู่
แต่เธอยังให้การเหมือนเดิมว่าเธอไม่ได้ทำร้ายลูกแต่อย่างใด
ไม่ได้เอาลูกไปซ่อน ส่วนคนที่สามารถจะอุ้มลูกออกจากบ้านได้
ก็มีแค่คนในครอบครัวแต่ตำรวจก็สอบสวนจนหมดแล้วครับ
ตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกอยู่ที่ไหนเป็นอย่างไรบ้าง
นิ่มบอกนิ่มอยากเจอลูกนะ ส่วนเรื่องที่พุทธโดนจับ
เธอก็เสียใจที่ต้องถูกดำเนินคดี
แต่นิ่มบอกพุทธไม่ได้บังคับเธอนะ
หลังจากขายบริการไปได้เงินมาก็เอามาใช้ในครอบครัว
แต่เธอไม่ขอพูดถึงคลิปลับที่มีความสัมพันธ์กับชายอื่นครับ
แล้วก็ขอร้องสังคมอย่ามาจ้องจับผิดเธอเลย
เธอยืนยันเธอไม่ได้ทำร้ายลูกไม่ได้เอาลูกไปซ่อน
ส่วนเรื่องชายเสื้อเหลืองอาเธอว่ายังไงนิ่มว่ายังไง
แต่ที่บอกว่าเสื้อเหลืองนี่คือก็พูดไม่ตรง
และบอยที่บอกว่าคนอุ้มลูกไปเนี่ยพูดตรงไหม
ก็คือมันรู้สึกว่าโดนอุ้มจริง

คือนอนอยู่แล้วหมอนมันอยู่ติดตัวอย่างที่เล่าให้พี่ฟังค่ะ
คือหมอนมันขยับเหมือนโดนอุ้มขึ้น
หนูก็เลยบอกมีคนอุ้มไปหนูก็เดินไปหน้าบ้านเลยนะคะ
ก็ไม่เห็นมีใครแล้ว มันก็เป็นห่วงค่ะแต่เราก็ไม่รู้จริงอะค่ะ
สรุปเท่าที่ฟังตอนนี้ที่บอกว่ารู้สึกเหมือนมีคนอุ้มจริง
สรุปคืออุ้มไหมก็ยังไม่รู้ใช่ไหม
คือไม่ได้เห็นด้วยตาตนเองถ้าฟังจากคำบอกเล่าของนิ่มนะ
แต่นิ่มรู้สึกว่าเหมือนโดนอุ้มจริง
อีกเรื่องหนึ่งนะคุณผู้ชมที่เล่าไปว่ามันมีหลักฐานใหม่
ว่ามีคราบเลือดอยู่ที่เบาะรถมอเตอร์

นี่คุณภูริพัฒน์นะเมื่อเช้าไปหาเลยเมื่อกี้ด้วยซ้ำค่ะ ครับ
คุยกับนิ่มเพราะว่าต้องการที่จะคลายข้อสงสัยเรื่องนี้
ถามนิ่มซิว่าเรื่องคราบเลือดที่เบาะรถมันยังไงกันแน่

แสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคราบเลือดมาได้อย่างไร
เพราะคันนี้มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินคันนี้ใช้รับส่งพุทธไปทำงานที่โรงงาน
ไม่ได้เอาไปก่อเหตุอะไรนะอันนี้ที่นิ่มบอก

หลังจากนั้นนิ่มก็ขี่มอเตอร์ไซค์เอาของไปให้พุทธที่โดนคุมตัวที่สภคลองหลวงครับ
แล้วก็มีลุงแจ้เนี่ยโดนขังอยู่ด้วย
ส่วน แม่ของนายพุทธก็เอาข้าวมาเยี่ยมลูกชายด้วย
แม่ของพุทธถามนิ่มว่านิ่มยังโกหกอะไรอยู่หรือเปล่า

แล้วก็ให้บอกความจริงไปเลยว่าลูกอยู่ไหนเกิดอะไรขึ้น
มีอะไรบอกแม่มาสิจะได้จบเรื่องสักที

แต่นิ่มตอบยังไงไปฟังช่วงนี้กันครับ

ต่อมาเนี่ยตำรวจก็คุมตัวพุทธกับลุงแจ้สองผู้ต้องหา
ออกจากห้องคุมขังครับเพื่อจะเซ็นเอกสาร
ระหว่างที่คุมตัวออกมา คุณผู้ชมฟังดีๆ
พ่อของพุทธเนี่ยไปเยี่ยมลูกชายครับทั้งคู่ กอดกันนะ

มีจังหวะที่ได้กอดกันร้องไห้กัน

เพราะพ่อก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าลูกจะมาเจออะไรแบบนี้
แล้วพุทธเองคือเนี่ยค่ะก็ร้องไห้
เพราะว่าภาพตอนที่หลังจากพุทธกอดพ่อแล้วนะ
ตอนที่ขึ้นรถจะส่งตัวฝากขังพุทธก็มีปาดน้ำตาเหมือนกัน
แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องชายเสื้อเหลืองที่นิ่มยอมรับว่า

พุทธยืนยันนะไม่ได้โกหกเรื่องชายเสื้อเหลืองนะ

แต่จนถึงตอนนี้ พุทธบอกว่ายังเชื่อใจและรักนิ่มเหมือนเดิม
อยากให้เจอน้องต่อซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าน้องต่อเนี่ยไปอยู่ไหน

ส่วนคราบเลือดที่มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน
พุทธบอกพุทธเองก็ไม่รู้ว่าเป็นคราบเลือดอะไร

คือคันของเขาและคันของพี่ชายครับ
คราบเลือดบนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะ

ยังมองอยู่ไหมว่ามีคนนอกเอาไป
ตามที่นิ่มบอกแม้ว่าจะไม่ได้ใส่เสื้อเหลืองก็ตามอะไรเงี้ย

อะไรที่ทำให้คุณเชื่อนิ่ม
คือว่ารักฐานตอนนี้มันไม่มีอะไรเลย

อย่างที่นิ่มบอกนิ่มบอกว่าก็แค่มีใช้รับส่งพุทธไปทำงานใช่ไหม
ใช่ กับเอาเสื้อผ้าไปซักตามร้านซักรีดข้างนอก

เออมันมันจะมาจากไหนได้คุณผู้ชม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจคุมตัวพุทธกับลุงแจ้ครับ
ผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม
พุทธโดนแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาครับ
ส่วนในแจ้เนี่ยลุงแจ้เนี่ยนะ
ถูกแจ้งสองข้อหาคือกระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
และคดีพรากผู้เยาว์ด้วยครับ